มีผู้หญิงคนหนึ่งไปเจอจับก้นบนรถเมย์
มีหนำซ้ำพอจับก้นเธอเสร็จไปจับก้นของแฟนคนขับรถเมย์ต่อด้วย
โอ้โหเขาถ่ายคลิปเอาไว้โพสต์ในทวิตเตอร์
ที่สำคัญนะผู้ชายนี่โดนตบเข้าไปฉากหนึ่งฮะ
เพราะว่าอะไรเพราะคนขับจับเอาไว้ให้ก็มาจับก้นแฟนเขานี่
ตบแรงด้วยอะแต่ผู้ชายคนที่โดนตบเนี่ยอายุสี่สิบปีแล้วนะ
คือดูจากท่าทางแล้วดูมีอายุแล้วอะค่ะ
แต่ก็ก่อเหตุบนรถเขาก็ปิดประตูเอาไว้ทันสิ
ก็โดนล็อกเลยล่ะ โดนล็อกเลยลงไม่ได้เลย
คลิปนี้ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งเขาก็ไปโพสต์
แล้วก็เล่าประสบการณ์ที่ไปเจอบนรถเมย์บอกว่า
ขึ้นรถเมษายสองศูนย์หก จากเอสพนาดรัชดาไปลงที่มอเกษตร
แล้วถูกชายโรคจิตคนนี้บีบก้นเธอหลายรอบ
ว่าหลายรอบตอนแรกนึกว่าเอ๊ะอะไรทิ้มก้นหรือเปล่า
กระเป๋าหรืออะไรมาทิ้มหรือเปล่าก็ไม่ได้คิดอะไร
สักพักเห็นชายคนนี้ลุกไปไปนั่งที่เบาะข้างหน้าครับ
แล้วก็ยังไม่มีอะไรนะฮะสักพักโอ้โหถึงบางอ้อเลย
ชายโรคจิตคนนี้ไปลวนลามไปจับก้นแฟนของกระเป๋ารถเมย์
ทำให้หญิงสาวคนในคลิปโวยวายแล้ว
แฟนเขาคือกระเป๋ารถเมย์ล็อกตัวเอาไว้
นะและผู้หญิงก็จัดการตบเข้าไปฉากใหญ่เนี่ยฮะอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละนะฮะ
ทีนี้ทีมข่าวเราก็เลยไปสืบต่อคุณผู้ชม
ไปถามนายท่าของรถเมษายสองศูนย์หกนี่ครับ
ก็บอกว่า พนักงานเก็บเงินที่ล็อกตัวผู้ชายคนนี้คือนายกิติพงศ์ขำพงศ์
เข้าเวรช่วงกะสว่างรอบสี่ทุ่มถึงแปดโมงเช้า
ตอนที่นายกิติพงศ์กำลังเก็บเงินผู้โดยสารอยู่เนี่ย
แฟนสาวนั่งมาด้วยเดินไปบอกว่า
เนี่ยลุงคนนี้ไปจับก้นฉันสองครั้งแล้วเนี่ยทำยังไงดี

เดินไปหาผู้ชายคนนี้แล้วถามว่าทำไมทำแบบนี้
หรือถ้ายังไม่หยุดนะแจ้งตำรวจนะ
สุดท้ายก็เห็นในคลิปเนี่ยฮะล็อกตัวแล้วก็แฟนเขาก็ตบเลย

ไปแจ้งความบอกว่าเนี่ยนะผู้ชายคนนี้ทำ

แฟนสาวของนายกิติพงศ์ทนไม่ไหวเดินเข้าไปตบหน้าผู้ชายคนนี้

แต่ว่าผู้ชายคนนี้ไม่สนใจแล้วก็หาจังหวะ
ที่ประตูเขาเปิดแล้วก็วิ่งลงจากรถเมย์ไปเลย ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภัยของผู้หญิงซึ่งมันเกิดได้ทุกที่